มาต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายเนี่ยเอาอาวุธเป็นอีโต้เข้าไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะและสาขานี้ไม่ได้ตั้งอยู่เดี่ยวๆไม่ค่อยน่ากลัวอยู่ใน ปั๊มยังโดนชิงทรัพย์เลยนะคะและมีภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดคือเขาเดินชูอีโต้เข้ามาเลยนะแล้วก็เลี้ยวกลับเข้าไปในเคาน์เตออืม ค่ะร์เพื่อที่จะไปค้นเอาเงินในลิ้นชักและสรุปก็ได้ไปประมาณ เจ็ดพัน บาทเนี่ยนะคะแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุ
ผู้ชายคนนี้นะคะซึ่งเป็นคนร้ายใส่สวมใส่ ไอ้โม่งหมวกไอ้โม่งเนี่ยปิดบังใบหน้ากางเกงสามส่วนสีดำเสื้อยืดสีชมพูแล้วก็ทับด้วยเสื้อกั๊กนี่นะคะใช้เวลาในการก่อเหตุประมาณหนึ่งนาทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะร้านนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น ภายในปั๊มแก๊สปตท.ของห้างหุ้นส่วนวนิสาริมถนนมิตรภาพจังหวัดอุดรธานีค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองอุดรก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
นายธนาทิพย์ หาดสม อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นพนักงานเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมีพนักงานอยู่ในร้าน สอง คน ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ หนึ่ง คน ส่วนอีกหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยกำลังไปตรวจสอบสินค้าที่หมดอายุ จู่ๆคนร้ายที่เป็นผู้ชายเขาบอกว่าดูจากลักษณะแล้วน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ถืออีโต้ด้ามยาวเดินเข้ามาเลยค่ะข่มขู่เอาเงินมาเอาเงินมา ก่อนที่จะกวาดเอาเงินเหรียญที่อยู่ในตู้และธนบัตรที่อยู่ใต้เครื่อง
รวมทั้งหมดที่เอาไปประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะและขณะที่คนร้ายกำลังจะเดินออกจากร้านเห็นพนักงานคนที่กำลังตรวจสอบว่าสินค้าหมดอายุมันมีเท่าไหร่กำลังยืนกดโทรศัพท์เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่เป็นภาพนี้ เอามีดอิโต้ชี้ไปเลยค่ะชี้ไปใกล้ๆตัวแล้วดึงเอาโทรศัพท์มือถือไปเลยนะคะจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบ
บอกว่ามันมันเปิดตู้ไม่ได้
พันตำรวจเอกวิบูลย์วงก้อมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีระบุว่าคนร้ายเนี่ยมุ่งประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้นเพราะว่าไม่ได้แตะต้องสินค้าที่อยู่ในร้านเลยนะคะและคาดว่าน่าจะเคยมาดูลาดเลาก่อนด้วยจากภาพกล้องวงจรปิดตำรวจก็ซูมเข้าไปค่ะดูที่รองเท้าผ้าใบของคนร้ายมีสีหยดใส่ก็เลยเป็น
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างใน พื้นที่นั้นนะคะ ฟังเสียงตำรวจค่ะ ค่ะ เหมือนคนงานเหมือนคนงานที่ใช้แรงงาน แล้วก็รองเท้าดูการแต่งกายอะไรต่างๆ แล้วก็มีสีพุ่งสีเปื้อนอยู่ น่าจะเป็นของพวก อ่าทำงานก่อสร้าง
เราก็เล็งไปว่าน่าจะ น่าจะเคยเข้ามานะประการที่หนึ่งน่าจะเคยเข้ามาสอง
ก็คือ เวลาช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันเที่ยงคืนกว่า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีก็สั่งการให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีเพื่อติดตามจับกุมตัวค่ะ